คุณผู้ชมคะข่าวนี้เดี๋ยวจะให้คุณ ผู้ชมไปดูคลิปพร้อมๆกันครับ

มาแสดงโชว์ทักษะทางทหาร

ญาติก็จะมารอแฟนสาวก็มารอดูพลทหารรายนี้ด้วย

จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันก่อนเลยนะคะ

รถพยาบาลรถพยาบาล รถพยาบาล
นะครับนี่คือเรื่องจริงครับเหนื่อย
เข็นขาหัก ท่านผู้กำกับ จะได้ยินเมียไหม

เขาอาจจะ ไป ยกขึ้นรถรถพร้อม
พ่อแม่ นะครับ นี่ ซ้อมมา ไปโรงพยาบาลเลยไป ขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นไป บนเนี่ย ก็เป็นห่วงกันนะ

ฟังกัน แต่งงานกันนะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเดิมพัน
ครับพวกเรา

ด้วยครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่า
ตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับพอเดินทางมาเหมือนกัน ขอเสียงน้องผู้หญิงนี้ได้ไหมคะ ว่าความรู้รู้สึกยังไงตอนต้น ตกใจไหม ตกใจ ค่ะ เป็น สิ่ง ที่เหนือความคาดหมาย

เขาป่วยบ่อย แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง พูดไม่ออกค่ะ ตื่นเต้นมากไหมวันนี้ ไม่รู้
มาก่อนเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ น้ำตาคลอเลย โอ้ยคุณอาริยา
น้ำตาคลอเลยฮะ หัวใจเต้นตึกตึกตึกตึก
คุณผู้ชมคือผู้หญิงหลาย
คนเนี่ยพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมี

ชายให้สาขา
เซอร์ไพรส์แฟนแต่งงานให้แก นี่ โอ้โห

ชายเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้ ใช่

ดีเลยฮะ ถูกต้อง ดูทหารที่

ที่สิบเก้าแล้ววันนั้นเนี่ย
เป็นวัน พบญาติทหารใหม่ไง

พอเอาผมขึ้นรถไปเสร็จแล้ว

มากดูสิ ใช่คือเธอแบบ

ทหารเอาตัวแฟนขึ้นไปบนรถแล้วเป็นยังไง
ขึ้นไปบนรถแล้วแฟนฝ่ายชายก็มีสติ

แต่ว่านอกจากตัวของผู้หญิงจะตกออกตกใจแล้วนี่

นี่แหละค่ะทีนี้ทางฝั่งของฝ่ายหญิง
เห็นไหมมันก็จริงมันก็หลากหลายความคิดเห็นนะเนาะ
คุณผู้ชมบอกสงสารน้องผู้หญิงพี่ทหาร

เพราะว่ารู้ด้วยไงคะว่าฝ่ายชายเขาก็มีอาการมีโรคประจำตัวต่าง

ครับ ใช่แต่พอมารู้เรื่องทั้งหมดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
ขอแต่งงานก็หายห่วงแล้วก็บอกว่าดีใจ
พ้นจากกองประจำการก็จะแต่งงานกันจะไปสู่ขอกันต่อไป

เพื่อนทหารนี่เฮ่เลยนะฮะไม่เห็นความสุขแบบนี้นะครับ